สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะการตามหา สิบสาม คนซึ่งติดอยู่ในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย
ชื่อของครูบาบุญชุ่มทำให้ประชาชนรู้จักท่านมากขึ้นนะคะ
แต่ว่ายืนยันว่าท่านเป็นพระสายกรรมฐานนะคะ
ทีนี้ถ้าหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะเดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
จากคำทำนายของพระครูบาบุญชุ่มยานสวโรเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา
ว่าจะได้เจอนักฟุตบอลเยาวชน ทีมหมูป่าอะคาเดมี่และผู้ช่วยโค้ชทั้ง สิบสาม คน
โดยท่านได้กล่าวไว้ว่า ไม่มีอะไรดีทุกอย่างวันสองวันอาจจะได้เห็นยังอยู่ทุกคน
หลังเข้าไปติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนานกว่าหนึ่งสัปดาห์
กระทั่งวันจันทร์ที่ สอง กรกฎาคม ทีมชุดค้นหาภารกิจช่วย สิบสาม ชีวิตติดถ้ำหลวง
ก็พบพวกเขาทั้งหมดอย่างน่าอัศจรรย์ ตรงตามที่พระครูบาบุญชุ่มทำนายไว้ไม่ผิดเพี้ยน
อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้นามของท่านถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในโลกโซเชียลเพียงชั่วข้ามคืน
คือท่านมีชื่อไปผูกโยงกับตำนานเจ้าแม่นางนอนที่คนในพื้นที่เชื่อว่า
วิญญาณยังคงสิงสถิตอยู่ในถ้ำหลวงแห่งนี้เพื่อเฝ้ารอคนเลี้ยงม้าชายคนรักในอดีตชาติ
ให้กลับไปหาเจ้านางอีกสักครั้ง หลังถูกทหารของพ่อฆ่าทิ้งในขณะที่พระนางตั้งครรภ์
จากนั้นก็กลายเป็นโศกนาฏกรรมแห่งความรักหลังพระนางใช้ปิ่นปักผมแทงขมับฆ่าตัวตายตามภายในถ้ำแห่งนี้
โดยผู้ที่เชื่อมเรื่องราวของตำนานกับความเป็นจริง คือเชฟสาวที่โพสต์เรื่องราวความต้องการของเจ้าแม่นางนอนในความฝัน
ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวว่าหากพบคนรักก็จะปล่อยทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมา
โดยในความฝันเจ้านางระบุว่าคนเลี้ยงม้าในชาตินั้นก็คือพระครูบาบุญชุ่มในชาตินี้
พระครูบาบุญชุ่มไม่ใช่พระสงฆ์ที่เพิ่งโด่งดังในมวลชนคนศาสนาพุทธ เพราะท่านเป็นพระเกจิชาวเหนือสายกรรมฐานที่ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนห้าแผ่นดิน คือไทย ลาว พม่า จีน และภูฏานมานานหลายสิบปีแล้ว
พระครูบาบุญชุ่มแห่งวัดพระธาตุดอนเรืองเมืองพงรัชฉานประเทศพม่า เกิดเมื่อวันอังคารที่ ห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยแปด เวลา เก้านาฬิกา ที่หมู่บ้านแม่คำหนองบัว ตำบลป่าสัก อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย มีชื่อเดิมว่าบุญชุ่มทาแกง เป็นบุตรของพ่อคำล่าและแม่แสงล่าทาแกง
ตามสถานที่ต่างๆมากมาย ทั้งภาคเหนือของไทย พม่า เนปาล อินเดีย และภูฏาน
สถานที่พำนักของครูบาบุญชุ่มคือถ้ำพระโพธิสัตว์ราชครึก
แม่แก้เมืองงาวจังหวัดลำปางในเขตอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทย
และเป็นสถานที่ที่ท่านใช้เข้ากรรมฐานเป็นเวลา สาม ปี สาม เดือน สาม วัน
โดยที่ท่านไม่ได้เปล่งวาจากับใครมีเพียงจดหมายที่ท่านเขียนเกี่ยวกับธรรมะ
และทำนายถึงเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้าได้อย่างน่าอัศจรรย์
ท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรูปหนึ่งที่มีปฏิปทาอันน่าเลื่อมสายยิ่ง
ท่านได้สมาบัติแปดตั้งแต่สมัยเป็นสามเณร
โดยหลวงพ่อฤษีลิงดำแห่งวัดจันทารามจังหวัดอุทัยธานีกล่าวไว้
อกจากนี้หลวงปู่ดูพรมปัญโยวัดสแก่ยังได้กล่าวไว้ว่า
หากอยากเห็นพระเหาะได้ให้ไปหาพระครูบาบุญชุ่ม
ส่วนตำแหน่งพระครูบานั้นไม่ใช่สมณศักดิ์ของคณะสงฆ์ไทย
แต่เป็นสถานะที่ได้รับการยกย่องจากประชาชน
ประเพณีของพุทธศาสนาแบบยวนหรือแบบชาวเหนือ
ส่วนการที่ได้รับการยกย่องเป็นครูบานั้นมีผู้กล่าวไว้ว่า
ท่านเป็นพระภิกษุที่ทรงคุณพิเศษบางอย่าง

แต่ประชาชนที่ศรัทธาพระครูบาบุญชุ่มต่างเชื่อว่าท่านเป็นตนบุญ
เช่นเดียวกับที่เคยศรัทธาต่อครูบาศรีวิชัยว่าเป็นตนบุญเช่นกัน
โดยความหมายของตนบุญหากย่อให้ถึงแก่นก็คือพระโพธิสัตว์
ซึ่งจะจัดสรุเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต
นอกจากนี้ท่านยังเคยกล่าวกับลูกศิษย์ว่า
เคยลาพุทธภูมิไปแล้วสามครั้งแต่ไม่สามารถทำได้
เพราะได้รับพุทธพยากรจากพระพุทธเจ้าให้มาโปรดผู้คนที่ยังไม่พ้นทุกข์
คำทำนายภารกิจช่วย สิบสาม ชีวิตติดถ้ำหลวง
กลายเป็นพลังศรัทธาของมหาชนชาวพุทธ
ส่งผลให้ขณะนี้เหรียญและเครื่องรางของครูบาบุญชุ่ม
ราคาพุ่งสูงหลายเท่าตัว โดยเฉพาะเหรียญรุ่นปี สองพันห้าร้อย
จากเดิมมีราคาหลักหมื่นปัจจุบันพุ่งสูงขึ้นเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแน่นอนว่าจะต้องมีการเชื่อมโยง
สู่ปัจจัยแวดล้อมที่มาจากหลายมูลเหตุ
ปรากฏการณ์พลังศรัทธาสู่ครูบาบุญชุ่มก็เป็นอีกหนึ่งสิ่ง
ที่สื่อให้เห็นถึงความเชื่อซึ่งเป็นพื้นฐานเดิม
ในการใช้ชีวิตของคนไทยที่มีมาตั้งแต่อดีต
กลายเป็นที่ยึดเหนียวและสร้างกำลังใจหลัก
ในเชิงจิตวิทยาได้เป็นอย่างดีให้กับพ่อแม่
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจ
ช่วย สิบสาม ชีวิตติดถ้ำหลวง จนนำไปสู่การค้นหา สิบสาม ชีวิตจนเจอ
พวกเขาต้องติดอยู่ในถ้ำติดอยู่กับความมืดมิด
ติดอยู่กับความหวังและรอปฏิหาร
โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่าปฏิหารนั้นจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน สำหรับครูบาบุญชุ่มนะคะเข้ามาเกี่ยวเนื่องกับเรื่องนี้
เป็นเรื่องของการยึดเหนี่ยวจิตใจของคนที่ทำงานเอง
โดยเฉพาะครอบครัวซึ่งรอทั้งสิบสามคนอยู่ที่บริเวณหน้าถ้ำ
และเมื่อวานนี้ครูบาบุญชุ่มก็ไปที่ถ้ำหลวงอีกหนึ่งครั้งนะคะ
เป็นลักษณะของการไปแผ่เมตตา
แล้วก็ตอนเดินออกมาผู้สื่อข่าวก็พยายามที่จะสัมภาษณ์อีกเหมือนเดิม
เพราะว่าอยากรู้ไงคะว่าอีกกี่วันคำถามนี้อยาก
นั่นแหละแต่ว่าครูบาบุญชุ่มไม่ให้สัมภาษณ์นะคะ

แล้วเมื่อวานเนี่ยคือลงพื้นที่ก็ไม่ได้บอกใครด้วยนะคะ